เดี๋ยวเราสอบถามเพิ่มเติมนะคะว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไร
คุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะท่านวัญชัยคงเกษมค่ะ
ตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะคะท่านผู้ว่าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
คุณเขมอับสอนครับ ค่ะความพยายามในการควบคุมเพลิง
ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ก็ ยังอยู่ในระหว่างที่ควบคุมเพลิง
เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ล่าสุดก็ทางทีมงานที่หาจุด
ปิดวาวเนี่ยก็ค้นพบปิดวาวนะครับ ถ้าปิดวาล์วได้เนี่ยมันจะตัด
เชื้อเพลิงที่จะเข้าไปสู่ตัว สารเคมีอะครับ ครับ
คือที่มันปะทุขึ้นมาอีกรอบตอนค่ำนี่คือมันมีเรื่องของวาวหรือว่าเรื่องจากท่อที่มันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เหรอครับท่านผู้ว่าครับ
คือคือวาวเนี่ยมันหาไม่เจอตั้งแต่ทีแรกนะครับ
เพราะในที่จะบอกว่าเจอตอนหัวค่ำเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวสิ่งนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางลม
มันเกี่ยวกับเรื่องของการที่เข้าไปฉีดโฟมเพื่อจะระงับการขยายตัวในวงกว้างครับ ครับ
ปิดวาล์วที่ว่านี้คือวาล์วตรงไหนยังไงคะท่านคะ เพราะว่าเป็นวาล์วอยู่ที่ตรงปิดทางที่จะไม่ให้ตัวเชื้อเพลิงไปติดกับสารเคมีครับ
ค่ะอันนี้มีกี่วาวคะ มีพูดถึงมีอยู่วาวเดียวเนี่ยครับ
ค่ะคือวาวนี้วาวเดียวถ้าปิดได้เนี่ยจะจะควบคุมเพลิงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ครับ
มันมันเป็นวาวที่มันอยู่ข้างบนโรงงานหรือว่ามันมันเป็นท่อลอยอยู่ใต้ดินครับท่านผู้ว่า
ไม่มีข้อมูลเลยครับตรงเนี้ยเพราะว่าเขาเอามาให้ภาพผมพูดจริงเขาเอาภาพในทางที่
โดนเข้าไปจับที่กัดได้เนี่ยแล้วก็มาให้ผมดูเนี่ยผมก็ยังมองไม่ออกเลยครับ
แต่ว่าทางโรงงานเขา ครับ ทางโรงงานเข้ามาให้ข้อมูลหมดแล้วใช่ไหมครับ
ท่านผู้ว่าครับว่าเขามีแผนแผนที่ของแผนผังของเขาแบบไหนมีอะไรยังไงบ้างในพื้นที่ที่มันไหม้ตรงนี้เนี่ย
อันนี้ให้ทางตำรวจเป็นคนสอบสวนนะครับ ครับ ค่ะผู้ว่าคะเห็นว่าตอนค่ะ
ตอนนี้คือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่บอกว่าปัญหาสำคัญเลยคือไม่ได้รู้แผนผังของโรงงาน
ก็เลยการควบคุมเพลิงมันอาจจะทำได้ยากเหมือนที่ท่านผู้ว่าบอกว่าเรื่องของวาวอะไรยังไงเนี่ยก็เพิ่งรู้จุด
สองเลยคือตอนนี้ฝนตกด้วยมันอาจจะปะทุขึ้นมาได้ด้วย
ตอนนี้ปัญหาต่างเหล่านี้ผู้ว่าช่วยคลี่คลายให้เจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ยังไงได้บ้างคะ
ก็ คือคือจริงๆก็ทำงานด้วยกันอยู่นะครับแล้วก็ ไอ้เรื่อง
ถ้ามีฝนตกเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องการประทุนะครับแต่ฝนตก
นี้ได้ เอ๊ะ ท่านท่านผู้ว่าที่บอกว่าทางอ่า
โรงงานผมก็วันนี้ผมก็เห็นข่าวแหละทางผู้จัดการโรงงานอะไรเนี่ยเข้าไปให้ข้อมูลไปให้
ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตรงนี้เขายังไม่ได้
ตอนนี้สถานการณ์คิดว่าน่าจะควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัดด้วยอะไรฮะ
โฟมใช้น้ำอะไรพวกนี้พอไหมครับเพียงพอไหมครับจากกำลังเจ้าหน้าที่นะขณะนี้
พอครับโฟมโฟมมีเพียงพอนะครับโฟมเรา มีหน่วยงานที่สนับสนุนมา
ไม่ว่าจะเป็นปตทเป็นบางจากเป็น กรมวิทยาศาสตร์การการวิทยาศาสตร์ทหารบก
ปพเป็น หน่วยทหารพัฒนาเนี่ยครับรวมแล้วตอนนี้มีอยู่ที่หกหมื่นหกพันลิตรครับ ครับ
ค่ะคือเมื่อสักครู่นี้เราได้สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์กู้ภัยที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
ท่านผู้ว่าค่ะขออนุญาตจริงเข้าใจว่ามีหลายหน่วยงานมาช่วยนะคะ
แต่เห็นเขาบอกกับเราว่าปัญหาคือ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
คือน้ำน้อยหรือว่าโฟมที่จะไปฉีดน้อยตกลงมันน้อยไหมคะ
ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะครับเพราะโฟมเรามีมากพอครับ
คือสามารถฉีดต่อเนื่องได้เลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าจากการรายงานจากในพื้นที่เขาบอกว่ามันมีปัญหาว่าฉีดได้ไม่ต่อเนื่อง
มันอาจจะมีไม่เพียงพอเรื่องของโฟมเรื่องของ
ต่อเนื่องเนี่ยมันน่าจะเป็นว่าที่เราทำอยู่ตอนนี้คือ
เราใช้ฮอนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย
เราพอไปไปขนตัวโฟมมารอบละหนึ่งลำเนี่ยสามพันลิตร

ระหว่างนั้นเราใช้หน่วยภาคพื้นใช้รถที่บรรทุกโฟมมาฉีดนะครับ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ทำได้ต่อเนื่องขนาดไหน

ผมฟังเขาก็คือเขาจะใช้ตัวโฟมฉีดนะครับ
เข้าไปปิดวาวควบคุมเพลิงได้ครับ
ครับปกติเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ครับ แต่ตอนนี้รู้แล้ว
ว่าอยู่ตรงไหนครับรู้แล้วครับครับ ค่ะเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนของโรงงานคะตกลงแล้ว อยู่ลึกไหมฮะหรือว่าอยู่ยังไง
ก็อยู่ในกองเพลิงเนี่ยครับอยู่ตรงกองเพลิง

ครับ คือเราเห็นภาพจากทางทีวีเพลิงมันน่ากลัวเหลือเกินท่านผู้ว่า
มันต้องฉีดกองเพลิงให้อยู่ครับ

ใช่ครับที่เขาเอามาภาพให้ดูที่ผมเรียนนะครับว่า ครับ
ผมก็ยังมองไม่ออกเลยครับแต่ก็บอกว่าเนี่ยตรงนี้คือวาว
หน่วยทีมที่ไปใช้โดรนในการไปหาวาวเนี่ย
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าฟังจากท่านผู้ว่าถ้าถูกผิดยังไง
ผู้ว่าช่วยแก้ไขให้ผมด้วยนะฮะ
หนึ่งก็คือยุทธวิธีสำคัญคือเราจะฝ่าเข้าไป
ให้ถึงจุดที่เป็นวาวสำคัญที่มันจะเป็นเรื่องของการเชื่อมของสารเคมีกับอะไรพวกนี้
จะไปปิดมันให้ได้อ่าซึ่งมันอยู่ตรงไม่รู้เดี๋ยวต้องฝ่าไปให้ถึง
แต่พอจะรู้พิกัดแล้ว สอง ระหว่างนี้ มันก็ทำอะไรมากไม่ได้นี้
นอกจากฉีดน้ำฉีดโฟมไปเรื่อยแล้วก็ระวังไม่ให้มันลุกลามไปที่จุดอื่น
ฉีดโฟมไปเรื่อยฉีดน้ำไม่ได้นะฮะต้องฉีดโฟมอย่างเดียว
แล้วก็กันไม่ให้ลุกลามไปที่จุดอื่นอีกเอาให้แค่อยู่ตรงนี้ก็พอ
ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้มันควบคุมได้อยู่แล้วครับ
คือตอนนี้เข้าใจว่าค่ะเชิญค่ะ
ราชการก็ประกาศนะครับในพื้นที่ห้ากิโล
ก็หมายความว่าเป็นระยะเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ไม่ว่าจะปลอดภัยทั้งจากแรงที่อาจจะเกิดระเบิด
ในพื้นที่ที่เราคาดว่าจะอาจจะระเบิดได้ไกลถึงหนึ่งกิโลนะครับ
แล้วเราก็ให้อพยพออกมาห้ากิโลนะครับเราจะ
อพยพออกมาเราก็จัดจุดพักพิงนะครับ
จุดอพยพก็รับไว้ทั้งหมดมี คนอยู่ในจุดพักพิงแล้วเนี่ยแปดจุดนะครับ
แล้วก็มีสำรองอีก อีกสามจุดนะครับรวมแล้วสิบเอ็ดจุด
ทั้งหมดเนี่ยมีคนอยู่ตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง คน
ก็ต้องเรียนว่าราชการก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ
อยู่เนี่ยเราก็มีทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้ดูแลนะครับ
ทั้งที่หลับที่นอนทั้งอาหารการกินนะครับ
แล้วก็คณะท่านนายมตรีก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับ
ว่าต้องดูแลทั้งคนทำงานทั้งคนที่อบพยพมาอยู่ที่ นะครับ
รวมถึงป่วยนะครับป่วยเพิก
คาดว่าอาจจะมีคน ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่างกำลังส่งตัวเข้ารับรักษา
แต่อาจจะยังไม่มีเตียงก็ให้จองเลข สี่นะครับ
ก็จะรับไว้ในโรงพยาบาลสนามทุกรายครับ
หนึ่งเจ็ดแปดสี่นะฮะท่านผู้ว่าถ้ามีปัญหาเรื่องผู้ป่วยติดเตียง
ท่านผู้ว่าครับ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้ป่วยที่ติดโควิดนะครับ
ยังไม่ได้เข้าในโรงพยาบาลสนาม
ทางจังหวัดสมุทรประการกำลังจะมีโรงพยาบาลสนามในวันอังคารหรือยัง
เช้าวันพุธอีก หนึ่งพันสามร้อย เตียงนะครับ
เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้หน้าจอแล้วค่ะท่านผู้ว่าค่ะ

คือด้วยความที่ข้อมูลก่อนหน้านี้แป๊บเดียวเองค่ะ
ก่อนจะคุยกับท่านผู้ว่าเนี่ยค่ะมันข้อมูลมันน่ากลัวค่ะท่าน
คนก็ตกใจนะคะด้วยความที่เห็นภาพไฟมันประทุขึ้นมา
กู้ภัยบอกว่ามันปะทุรุนแรงกว่าช่วงก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะ
นักข่าวของเรารายงานมาว่าโอ้โหต้องถอยแล้ว

ขอสรุปอีกทีว่าณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ

ผมก็ต้องไปเช็คหน้างานอีกครับ
ท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่าในพื้นที่รัศมีห้ากิโลเมตรเนี่ย
ดูจากตัวเลขแล้วน่าจะมีคน โอ้โหไม่น้อยนะฮะ

แต่ทีนี้ถ้าฟังจากท่านผู้ว่านี่อพยพมาสักหลักพันเนี่ย
ถ้าเขาไม่อบพยพมามันจะทำยังไงฮะ
ยกมาก็อาจจะมีญาติอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
อาจจะมีญาติญาตินะครับในพื้นที่ใกล้เคียงหรือไม่ก็ออกนอกพื้นที่ไป บ้านญาติที่อื่นนะครับ
อ๋อเขาอาจจะไปที่จุดอื่นไม่ได้ไปที่ศูนย์อพยพของเราประมาณอย่างนั้น
ครับมีบ้านญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงหรืออยู่ในนอกพื้นที่
ก็สามารถที่จะไปอยู่ได้นะครับ
จนกว่าสถานการณ์ปกติก็จะกลับเข้ามา
ครับ เอ๊ะเห็นท่านนายกโทรมาสั่งการเรื่องนี้กับท่านผู้ว่าเหรอฮะหรือว่าสอบถามความคืบหน้าของเหตุการณ์
ก็มีได้ฮะท่านท่านห่วงใยจริงนะครับท่านได้ ผมได้มีโอกาสเรียนสายท่านนะครับ
ท่านก็ฝากงานเรื่องเหล่านี้ด้วยความห่วงใยตั้งแต่เจ้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
แล้วก็คนที่ ต้องมาเข้าศูนย์อพยพศูนย์พักพิงต่างๆท่านให้ดูแลให้ดีครับ
เรื่องของชาวบ้านที่บ้านพังเสียหายเดือดร้อนตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะเยียวยากันใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้ก็ต้องไปดูก่อนนะครับว่า
ทางโรงงานได้ทำประกันไว้อย่างไรแล้วก็สาเหตุในการสอบสวนเนี่ย
ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับมันต้องไปดูสาเหตุก่อนนะครับ ครับ
คืนนี้คิดว่าคุมเพลิงได้ได้เสร็จไหมฮะคืนนี้หรือว่าน่าจะเอาอยู่

ยกเว้นจะมีอุปสรรคอื่นที่เกิดขึ้นนะครับ
จนไม่สามารถดับได้ในคืนนี้นะครับ ครับ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าได้ไปอยู่ใกล้ตรงจุดที่เกิดเหตุ
คอยดูคอยประสานคอยสั่งการอะไรบ้างไหมคะ
ผมอยู่ในกองอำนวยการร่วมที่ตรงใกล้ๆนี่แหละครับ อืม ครับ
อยากจะขอกำลังเสริมสนับสนุนอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
อุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไประงับเหตุอยู่ในหน้างาน

จริงมันมีครบแล้วนะครับมันขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เขาไปประเมินระบุ
ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ท่านวันชัยคงเกษมนะฮะขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับอ่าก็นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะฮะ